ศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก ก็จบลงไปอย่างชื่นมื่นนะคะ โดยช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ ก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะในเกมที่สองในบ้านนะคะ คว้าแชมป์สมัยที่ห้าไปครองค่ะ
รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะคะทีมชาติไทยชุดสีน้ำเงินเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับอินโดนีเซียที่ชนะไทยมาก่อนในนัดแรกสองประตูต่อหนึ่งค่ะเกมนี้ไทยใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะคะก็ได้ธนบูลเกษารัตน์กลับมาคุมแนวรับแล้วก็สิโรจน์ฉัตรทองยืน
คู่หน้ากับธีรศิลป์แดงดา นาทีที่ สามสิบเจ็ด ค่ะธีราทรบุญมาทันเปิดเข้ากลางนะคะบอลไปตกใส่ฟัตวุดดินอารินยันโตค่ะ
แล้วก็กระดอนมาเข้าทางปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองเข้าไปไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็ลดความกดดันไปได้นะคะพยายามบุกอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะมาได้ประตูขึ้นนำ
ครึ่งหลังนะคะเริ่มไม่ถึงสองนาทีค่ะเป็นเจ้าเจชนาธิปสงกสินที่จ่ายลอดใต้ขาเข้ากลางมาให้ศิโรจน์ฉัตรทอง
แล้วก็ปั่นเสียบเสาสองเข้าไปสวยงามสดๆค่ะเป็นประตูที่สองให้ทีมชาติไทยขึ้นนำนะคะ
แล้วก็เป็นประตูที่สองของปีโป้ในเกมนี้ด้วยค่ะ
ก็เป็นการประสาน งานกันระหว่างเจกับศิโรจน์นะคะ นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ เจและศิโรจน์ประสานงานกันสองคนค่ะ
จ่ายบอลต่อกันนะคะ สุดท้ายเป็นซีโร่ที่ถูกครูเนียไมก้าผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียขัดขาล้มลง
ผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษในจังหวะนี้
และคนที่รับหน้าที่สังหารค่ะธีรศิลป์แดงดาแต่ว่าน่าเสียดายค่ะยิงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูนะคะ
พลาดได้ประตูที่สามอย่างน่าเสียดายสุดๆ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะ อับดูลเลสตาฮูลู ผู้เล่นของอินโดนีเซียโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
ซึ่งจังหวะนี้เกือบจะมีเรื่องการบริเวณซุ้มมานั่งสำรองของไทยด้วย
ซึ่งถ้าดูจากภาพช้าก็จะเห็นว่าเลสตาฮูลูเตะบอลทิ้งนะคะ
ในจังหวะที่ไทยจะเปลี่ยนตัวประกิตดีพร้อมเพื่อฆ่าเวลา
และสุดท้ายก็จบเกมค่ะทีมชาติไทยเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะคะ
พลิกกลับมาคว้าชัยชนะเหนืออินโดนีเซียด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง
ครองแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้าไปอย่างยิ่งใหญ่
พร้อมกับลบอาถรรพ์ทีมที่แพ้ในรอบชิงนัดแรก
จะพลาดแชมป์รายการนี้ลงได้สำเร็จค่ะ
ก็สนุกสนานแล้วก็มีเสียงดังกันลั่นสนามนะคะ
เพราะว่าแฟนฟุตบอลเข้าไปชมเกมนัดนี้กว่า สี่หมื่นห้าพัน คน
ทุกคนก็ส่งกำลังใจให้กับช้างศึกไทยและสุดท้ายก็คว้าแชมป์ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ด้วยค่ะ
โดยธรรมเนียมแชมป์ฟุตบอลอาเซียนนะคะ
ตอนนี้ค่ะไทยคว้าไปห้าสมัยนะคะมากที่สุดค่ะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน สองพันสอง สองพันสิบสี่ แล้วก็ล่าสุดปี สองพัน
อันดับที่สองที่คว้าได้ตามมานั่นก็คือสิงคโปร์นะคะคว้าได้สี่สมัย
ส่วนมาเลเซียและเวียดนามได้ไปทีมละหนึ่งสมัย
และอินโดนีเซียค่ะยังไม่เคยได้แชมป์เลยค่ะ
หลังจากเข้าชิงห้าครั้งแต่ว่าพลาดท่าแพ้ทั้งห้าครั้งค่ะ
ว่าขอมอบแชมป์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยที่ผ่านมาแม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์

แต่ก็จะเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละนัด
อยากจะให้แฟนบอลทุกคนเปิดใจเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องการต่อสัญญาที่จะหมดลงในเดือนมีนาคมนี้

พร้อมยอมรับมติของสมาคม
หากไม่ต่อสัญญาก็อาจจะหาความท้าทายกับชาติอื่น
และในห้องแถลงข่าวค่ะก็มีเสืออินโดนีเซียถามด้วยนะ
ว่าซิโก้สนใจไปคุมทีมอินโดนีเซียหรือไม่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากทำทีมชาติไทยให้ไปถึง เยาวชนโลก
อยากไปบอลโลกก่อน นั่นคือประการแรก
ประการที่สองถ้าไม่รับความไว้วางใจ แน่นอนครับ
นะ มันเป็น เขาเรียกว่านัก เหมือนกับนักเตะอาชีพโค้ชก็อาชีพ
ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้รับความไว้วางใจ
ก็อาจจะมีสักวันหนึ่ง
พร้อมกันนี้ไทยรัฐจัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐตั้งแต่ก่อนเกม
ว่าไม่ว่าผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะเป็นอย่างไร
แฟนบอลยังให้การสนับสนุนซิโก้ต่อไปหรือไม่
ปรากฏว่ามีผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามกว่า สองหมื่นแปดพัน คนนะคะ
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่กว่า สองหมื่นหกพัน คนให้การสนับสนุน
ขณะที่แฟนบอลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนขอรอดูผลเกมการแข่งขันนัดชิงค่ะ
ส่วนอีกแบบสอบถามที่เกิดหลังเกมนะคะ
ก็ถามว่าซิโก้นำทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้า
แฟนบอลยังให้การสนับสนุนซิโก้ต่อไปหรือไม่
มีผู้มาให้ความเห็นกว่า สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่นะคะยังคงให้การสนับสนุนซิโก้
ส่วน สองร้อยสามสิบห้า คนอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง
เพราะมองว่าทีมชาติไทยน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้ในทวนาเมนต์ระดับอาเซียนค่ะ
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินนะคะที่กลายเป็นผู้เล่นคนแรก
ที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมสองสมัยออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ความสำเร็จของทีมชาติไทยเกิดจากทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน
จนเป็นส่วนสำคัญให้คว้ารางวัลนี้มาครองได้ค่ะ
ผมว่าทุกเกมเราทำเต็มที่ ทำตามที่โค้ชบอกทำตามวิธีการ
ถ้าเราทุกตำแหน่ง peak performance เนี่ย
เขาจะแบบทำให้เราสมองโล่งทำให้เราลงไปเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ
ก็บอกว่าขอมอบแชมป์นี้ให้กับคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคพากินสันแล้วก็เบาหวาน
เชื่อว่าคุณแม่จะกลับมามีอาการดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคุณแม่เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจสำคัญในการเล่นฟุตบอล
และหลังจากนี้ก็จะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ก็ ไม่ได้พูดอะไรครับแค่ครอบครัวก็ให้กำลังใจตลอดแค่นี้มันก็ มีค่ามากกว่าเงินแล้วครับผมว่าก็ดีใจครับดีใจที่ ทำให้ครอบครัวมีความสุขครับนี่แหละครับอันดับหนึ่งที่ผม